คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้นะคะเราได้เชิญชวนให้คุณผู้ชมมาร่วมสนุกด้วยการโหวตว่าคุณอยากจะเห็นใคร
สลัดผ้าถ่ายแบบสุดเซ็กซี่เพื่อเป็นการต้อนรับซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงนี้
และในวันนี้เราได้ปิดโหวตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วผลก็ออกมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
จะมีใครกันบ้างพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกัน

คือต้องบอกอย่างนี้นะคุณจริงไม่พลิกโผล่เลยอะ
เพราะว่าแฟนคลับของคู่นี้คู่รักคู่หวานคู่นี้มาแรงมากจริง
คืออะไรจะหวานขนาดนั้นหวานเกินไปหรือเปล่าใบตอง

เพราะว่าผลโหวตที่ซุปตานะคะที่แฟนอยากจะให้สลัดผ้า
วดหุ่นเซ็กซี่รับลมร้อนมากที่สุด
ฝ่ายชายแล้วก็หญิงเนี่ยเขาควงคู่กันมาเลยนะคะ
ไม่ใช่แค่ควงกันออกกำลังกายฟิตหุ่นอย่างเดียว
แต่ยังควงคู่กันครองผลโหวตอันดับหนึ่งอีกด้วยนะจ๊ะ
สำหรับหมากปรินและคิมเบอร์รี่
ที่แฟนโอดครวนอยากจะให้สลัดผ้าสักทีหนึ่ง
อากาศร้อนขนาดนี้ทนได้ยังไง
แต่ถ้าจะให้ดีไปกว่านั้นสลัดแบบแพ็คคู่ประกบกัน สักปกสองปกเออ
แผงหนังสือที่ซบเซาก็คงจะคึกคักอยู่ไม่น้อยนะคุณนะ

ครองผลโหวตไปเลยจ้าคนละเท่ากัน
สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมมาเท่ากันเลยอะ

ฉันว่าแฟนคลับนี่แหละเป็นคนกดแบบว่า
ให้เท่ากันให้แบบว่าขึ้นปกไปทั้งคู่เลย
ได้ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ

เอออะส่วนนางเอกสาวหน้าแบ๊วยายาอุรัสยาเดี๋ยวนี้ไม่แบ๊วแล้วนะคุณ

หลังเนี่ยเซ็กซี่เอาเซ็กซี่เอาเลยนะคะก็เลยได้ใจแฟนๆไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ขณะที่ครองและอันดับสามนะคนที่ครองผลโหวตมาเป็นอันดับสามก็คือ
พิธีกรหนุ่มสุดฮอตกันกันตะถาวรค่ะ
และนางเอกสาวพันล้านใหม่ดาวิกาที่ควงกันมากับนางงามชื่อหวานน้ำตาลชลิตานะคะ
ทางด้านคุณพ่อของน้องเป่าเปล่าคุณบี้ทัศภาคตามมาแบบห่างๆในอันดับสี่

เปอร์เซ็นต์ค่ะคือดิฉันว่านะที่เขาโหวตให้น้อยสงสารเป่า
กลัวคุณพ่อฮอตเกินไปอะไรแบบนี้
ซึ่งไม่ใช่แค่แฟนบันเทิงไทยรัฐนะคะที่พากันกดไลค์กดโหวตให้กับคู่ของหมากคิม
แต่พี่ชายคนสนิทอย่างบอยปกรณ์ก็ขอเทใจให้ด้วยนะจ๊ะ
มาด้วยค่ะจะด้วยเหตุผลอะไรไปดูกันเลยคุณ

ผอมแล้วเขาหุ่นดีอะไรอย่างนี้ก็เอาเป็นคิมแล้วกัน

ได้เลยฮะเอาหวานกันให้เต็มที่เลยฮะ

เพื่อเป็นการตอบแทนกำลังใจจากแฟนคลับที่โหวตมาให้นะคะ
มาดูหน้าหล่อพร้อมกับคำขอบคุณ
จากหมากปรินที่มีถึงแฟนบันเทิงไทยรัฐกันบ้างดีกว่า ค่ะ

ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการโหวตนะครับ
เป็นซุปตาอวดหุ่นแซ่บรับซัมเมอร์นี้นะครับ
ก็หวังว่าเร็วๆนี้จะได้มี ส่งหนังสือให้ออกมาทุกคนได้ชมกันนะครับ
ดิฉันก็หวังเช่นนั้นค่ะหมากปรินค่ะคือรอดูอยู่นะคะ
ต้องบอกว่าหมากปรินและคิมเบอร์รี่เนี่ยเขามีพัฒนาการเรื่องของรูปร่างมาโดยตลอดนะ
เพราะว่าได้เทรนเนอร์มือทองตอนนี้คุณจันทร์ใช่ไหม

ก็เลยจะทำให้หลายคนมีแรงบันดาลใจที่แบบ
เออจะชวนฟงชวนแฟนไปออกกำลังกาย